นั่นมันรถอะไรดูไม่เหมือนรถบรรทุก ถ้ามันไม่ใช่รถบรรทุกและไม่ใช่รถ
เขียดข้างรถรถมหาสนุก
ไม่ใช่รถตุ๊กตุ๊กมันมหาสนุก และสีสันมันดูน่าสนุก
ใหม่ปล่อยชราออกมาเต้นออเดออไน นั่นมันรถอะไรดูไม่เหมือนรถ
ถ้ามันไม่ใช่รถบรรทุกและไม่ใช่รถ
สนุกมันไม่ใช่รถตุ๊กตุ๊กรถมหาสนุก สีสันมันดูน่าสนุก นั่นแหละรถมหาสนุกมันไม่ใช่รถตุ๊กตุ๊กรถมหาสนุก สวัสดี
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ
รถ มหา สนุ ก รถมหาสนุก
เป็นสถานที่ที่รู้จักกันดี
โดยเฉพาะเวลามีการแข่งขันกีฬาระดับประเทศ
ใช่ค่ะ ข้างหลังเราก็เป็นเอ่อสนามกีฬาของธรรมศาสตร์

และวันนี้ดารามหาสนุกของเรา
ท่านพร้อมที่จะมาพบกับท่านผู้ชมแล้วครับ

คุณปุยฝ้ายและคุณจ๋ายไททศมิตร
อะไรดูไม่เหมือนรถบรรทุกมันไม่ใช่รถบรรทุกและไม่ใช่รถตุ๊กตุ๊กเขาเขียนข้างรถว่ารถมหาสนุก เออใช่รถมหาสนุกมันไม่ใช่รถตุ๊กตุ๊กมันรถมหาสนุก สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีน้องๆทั้งสามท่านเลยนะครับ
วันนี้คำถามเราอาจจะดูแปลกๆแต่อยากรู้
ครับ เพราะว่าผมอยากรู้ว่า ครับ
เมื่อพวกคุณมีอายุเยอะเข้าสู่วัยชรา
คุณอยากทำอะไร
ถ้าอายุมากขึ้นเข้าสู่ วัยชรา ใช่

ครับผม ทำไมต้องไปเปิดวัยชราคะ?

แล้วก็มีแบบโปรแกรมพิเศษใหม่
ก็คือนวดผ่อนคลายกับผู้ชายในวงการ
เป็นไงพี่
ผู้ชายในวงการใครที่แบบว่ารู้สึกว่างานเริ่มน้อย
มาเข้าที่สังกัด ผม เป็นสโลแกน กับ ผู้ชายใน วงการ นี นะฮะ รวยนะครับผม อันนี้คือเป็นสโลแกน เลยนวดผ่อนคลายกับ ผู้ชายใน วงการ อ่าโอ้ยน่าสน่ ใจ รวยเลยนะรวยเลย นะ
ได้จากนอกจากแล้วยังได้นวดเสร็จแล้วยังได้พูดคุยกับผู้ชายในวงการ
เป็นความคิดที่ดีเดี๋ยวขอใช้บริการด้วยนะคะ
มาแล้วลูกค้า จิตใจจะได้กระชุ่มกระชวย ลูกค้ามาหนึ่งแล้ว อ่า พี่ฝ้าย หนูเห รอ
แก่ตัว เอออ้าว แก่ตัว

ถ้าแก่ไปนะอยากอยากอยู่บ้านสวนครับ
อ๋อบ้านสวน อ่า อยู่กับอ่า ใช่อยู่บ้านสวน ใช้ชีวิตสมถะ
อยู่กับธรรมชาติอย่างนี้ อาจจะต้องไปสมัครเป็นลูกจ้าง
เป็นไง เห็นไหมมีแต่คนสนใจ ได้แล้ว
ยามว่างคืออยู่สวนแต่ ว่าพอ หารายได้ เสริม

เป็นอะไรตอนนี้เชิญผู้แข่งขันนะครับ
ดารามหาสนุกของเรานะครับเข้าประจำที่เลยค่ะ

ช่วงคนสัตว์สิ่งของมหาสนุก

จะต้องทายคนสัตว์สิ่งของมหาสนุก

ให้ถูกต้อง ถ้าทายถูกรับไปเลยหนึ่งคะแนน
เพื่อนำไปสะสมกับคะแนนในรอบปริศนามหาสนุกต่อไป
อ้าววันนี้เป็นเรื่องของกลุ่มคนมหาสนุกครับผม

ที่ชื่นชอบการออกกำลังกายแบบไทเก๊กครับผม
เอามาพบกับชมรมเสียงเล็งไทยเก๊กครับผม
วู้ฮู้

ขณะที่พี่เขาลำกันอยู่นี้นะครับ
ไม่ถามหรอกครับว่าใครคือตัวจริงตัวปลอมหรืออะไรทั้งนั้น
ผมอยากให้พิจารณากัน
ว่าพี่ๆที่อยู่ทั้งหมดเจ็ดคนหรือแก๊งเจ็ดนางฟ้านี้
ทั้งหมดนี่ รวมกัน
เธอมีอายุรวมกันเท่าไหร่
โอ้โห

ห้าร้อยหนึ่ง ปี หรือ

เชิญเลยครับเชิญวิเคราะห์ครับ

ผมคิดว่าน่าจะมีอายุเจ็ดสิบเนี่ยอยู่ประมาณหนึ่งคน
นอกนั้นอยู่อายุเฉลี่ยประมาณ

คิดนะไล่เลยครับวิเคราะห์ครับ
เนี่ยไฟจะตีว่าหลายท่านอายุเยอะแล้ว

อายุรวมกันน่าจะประมาณ

คือผมเนี่ยมีเป็นเชื้อสายจีนนะ

ผมเห็นต่างจากพี่ไฟล์กับพี่เช้าครับ

โอ้ย ตอนนี้สามคนนะครับวิเคราะห์
ไม่เหมือนกัน เลย ไม่เหมือนกันแปลว่าต้องมีคนถูกแน่นอน
คือจริงๆเนี่ยถ้าจีนเนี่ยไทไทเก๊กเนี่ยนะครับ

คือทุกอย่างได้ได้ทำงานแล้วก็แข็งแรงมากนะครับ
ถ้าเป็นอินเดียก็จะเป็นโยคะ
ใช่ไหมครับ เนี่ยถ้า เป็นจีนก็จะเป็นไทเก๊ก อ่า ใช่ อ่า

น้องๆคิดว่าเท่าไหร่ครับ

ข้อหนึ่งข้อสองหรือข้อสามครับ

แน่นอนอย่าลืมว่าใครตอบถูกในรอบนี้
จะมีคะแนนเป็นหนึ่งคะแนนนะได้เปรียบนะครับ

คุณเช้า ครับผม คุณเช้า
เมื่อกี้คุณบวกเลขมาอย่างดีแล้วคุณหลอกเขา
ใช่ครับผมหลอกผมหลอก คู่แข่งถ้าคุณหลอก อ้าว

ตอนที่เหล่าบรรดาพี่เขากำลังลำไส้เก๊กอยู่
มีบางคนห่วงเรื่องข้อเข่าฮะ
ผมก็คิดว่าน่าจะมีอายุเพิ่มมากกว่าเก่านิดนึง

เอาล่ะครับมาเฉลยกันดีกว่านะครับ

ทั้งเจ็ดท่านหรือเขาเรียกกันเจ็ดนางฟ้า
มีอายุรวมกันทั้งสิ้น
สี่ร้อยเก้าสาม สี่ร้อยเก้าสาม สี่ร้อยเก้าสาม ห้าร้อยหนึ่ง

เท็จเป็นจริงจริงเป็นเท็จนะครับ
คุณเกือบคุณเกือบถูกแล้วถ้าคุณไม่ลีลา เอา

ผมจะให้พี่ๆทั้งเจ็ดท่านนะครับ

ค่ะ น่า

คะแนนค่ะ ทำไมไม่

หลอกไปหลอกมาไอ้ที่หลอกอะถูก

สนามมหาสนุกเลยดีกว่านะครับ
เอาเป็นว่าขอบคุณชมรมเสี่ยงเล้งไทเก๊กมากๆนะ
เดี๋ยวจะมีพูดคุยกันตอนท้ายรายการไม่ต้องเป็นห่วง
แต่ตอนนี้นะครับเราพักกันสักครู่ช่วงหน้า
เรากลับมาลุ้นในช่วงปริศนามหาสนุกกันครับ

คือเบอร์หนึ่งเนี่ยของปลอม สองสาม เออ

คือเขาลำกันเหมือนสองคนแต่คนอื่นไม่เหมือนเขาเลย

เป็นเรื่องของอายุวัฒนะนะครับ
เป็นมุมมองหรือการดำรงอยู่
ของผู้สูงอายุที่ยังแข็งแรง

เมื่อเบรกที่แล้วเราได้ชมการรำไทเก๊กไปแล้ว

วันนี้เราจะมาตามหาที่เหลือ
นั่นก็คือไทเก๊กตัวจริง

ในช่วงนี้ดารามหาสนุกทั้งสามจะต้องจับผิด
ปริศนามหาสนุกทั้งสามหมายเลขที่จะมาให้ข้อมูลและแสดงความเชี่ยวชาญต่างๆแต่อาจจะจริงหรือหลอกก็ต้องคอยจับผิดกันดูว่าในรอบนี้ใครคือปริศนามหาสนุกตัวจริงครับ ไปพบกับปริศ
จะให้ทั้งสามท่านแนะนำตัวสักเล็กน้อย

ชื่อปณิดารัตนาปณโชติค่ะ
เรียกเล่นๆก็ได้ว่าพี่ศรี
สีอ่าพี่สีโอเค

ป้าเจี๊ยบแสนงรักชัยฤทธิชัยค่ะ

สมชายบุญชาติทองครับ

นี่พี่บูครับ บู
ผมจะมีเวลาให้สามนาที
ในการซักถามอยากถามเรื่องราวอะไร

เพราะฉะนั้นสามนาทีเริ่มครับ

เอ่อเอ่อหมายเลขสองคะเล่นไทเก๊กมากี่ปีแล้วคะ

ครับผมนะฮะหมายเลขสามครับ

ฮะ อ๋อข้อดี ข้อดี
การลำไทยเก๊กคือสุขภาพแข็งแรง

ครับผม ถามหมายเลขหนึ่งครับอ่าปกติรำไทเก๊กที่ไหนฮะ ที่สวนลุมค่ะ สวนลุมนะครับ
สกรรมการ์เด้นนะฮะหมายเลขสองท่าวิหกกระพือปีก

ถ้าพี่หกกระพือปีก ทำยังไงครับหมายเลขสองครับ เบอร์อะไรครับ

นี่ไงกระพือปีกแล้วนี่หายใจเข้าด้วยเห็นไหม

หมายเลขสามครับถ้ามีหกกระพือปีกทำด้วยครับ
เอาละครับอีกคนเอาแล้ว
ฟ้านี่ทำยังไงฮะ ใช่ อ๋อ เห็นไหมดูสายตาสายตานี่มองไปที่
วันด้วยนะฮะ โอ้โหก็ก็คือว่าถ้ากระพือปีกไม่ไม่มองฟ้าแต่วันบอกฟ้ามองฟ้า

กักนะเบอร์สามนะ ถามหมายเลขหนึ่งครับ สมาชิกในการรำไทเก๊กของคุณมีกี่คนครับ ประมาณ สี่ร้อย ค่ะ แต่มาไม่ครบ

คนแบบคุณเนี่ยมีกี่คนฮะแบบคุณเนี่ย แบบแบบแบบผมรู้สึกจะมีสามคน อ่า

มาถึงว่าทัยเก็กกับมวยทัยเก็กแตกต่างกันยังไงครับรามทัยเก็กเนี่ยมันจะออกช้าทำให้รางกายทุกอย่างดีอ่า
ถึงแม้ว่ามันจะออกกำลังกายแต่มันเป็นท่าต่อสู้ค่ะ

อ๋อ หมายเลขสองครับช่วงเวลาที่ดีที่สุด
ในการออกกำลังกายลำไทยเก๊ก

ครับผมหมายเลขสามกี่โมงฮะ หกโมง หกโมง เช้าหรือเย็นครับ

โมง อ๋อสามชั่วโมงเลยนะครับหมายเลขหนึ่งครับ
ช่วงเวลาที่ดีที่สุดครับ น่าจะเป็นหกโมงครึ่งนะคะ ถึง
โมง อ๋อ ก็คือรอสวนสาธารณะเปิดก่อนอ๋อ อ่าฮะ มันมีการฝึกหลายอย่าง ถามสามหมายเลข
นะครับลำไทเก๊กเนี่ยที่เมืองไทยเรียกไทเก๊ก
แล้ว หมดเวลาแต่เอาอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวจะไม่เชื่อว่าเขาทั้งสามท่านเนี่ยลำไทเก๊กเป็น

เจ็ด ขีเซ สิ่งติด เท้า
正，莫平时。

อือ ป้า
คิว
双界队友。助长。
心结正手行伊，มักถอย手官，转。
卡，九卡马开秋心。
คาหัวตัวโป้ ลา
มเชียบ
เหาะ 两 X。
四龟山，多酒，正酒。

เฉพาะตัวของเหล่าบรรดามือไทเก๊กของเรา
ใจเย็นเดี๋ยวคุณต้องวิเคราะห์ก่อนนะครับ

บางครั้งมันอาจจะเป็นเรื่องราวของทีมงานที่

พี่บูเนี่ยอาจจะเป็นระดับสูงครับ

เพราะฉะนั้น ดูเพ ราะเพราะว่าดูชุดก่อนชุดก็ เห็นเลยว่าขั้น advance อ่าฮะ ปรมาจารย์
มีลายมังกร โอ้โห สุดยอด

เพราะฉะนั้น เยาวราชก็มีขายให้ลายมังกร

ผมว่ามันง่ายมากเลยพี่โน่ ครับ
ที่สำคัญคือเมื่อกี้ดูการลำไทเก๊กไปแล้ว

คือเบอร์หนึ่งเนี่ยของปลอม สองสาม เออ

คือเขาลำกันเหมือนสองคนแต่คนอื่นไม่เหมือนเขาเลย
ผมชอบตรงที่เขามาหลอกเราตรงนี้แหละ
คือผมจับได้ตั้งแต่ใจจิ้วแล้ว

เบอร์สองเบอร์สามไปอย่างนี้แล้วฮะ ครับผม

ฝีไม้ลายมือการลำไทเก๊กแต่ละคนเนี่ย
ต้องใช้คำว่าไร้เทียมทานมาก
อย่ามีใครได้เทียบเทียมเลยทีเดียวนะคะ
เออ ค่ะ

ออร่าหรือว่าแสงเนี่ยมันเปล่งประกายว่าแบบ

ถ้าเปรียบกันภาพยนตร์ก็คืออาจารย์ยิปมัน

ครับผม

ทั้งสามคนคิดว่าใครคือไทเก๊กตัวจริง

ตอนนี้ที่มาแรงสุดนะครับ

ลุงบูของเราพี่บูของเรา

ครับ ครับผม
พอบอกรอบนี้ไม่มีคะแนนมันยกกันนะ โอ้แอคเลยแอคเลยแอคเลยพี่บูแอคเลย แหมเอ้า
เดี๋ยวช่วงนี้เดี๋ยวเราจะให้เขาไปเตรียมตัวกันนะครับมีโชว์ความสามารถพิเศษครับแต่ละท่าน

เอาเป็นว่าตอนนี้พักสักครู่ช่วงหน้ากลับมาเจอกันครับ
เรื่องกระจี๊ดไม่ต้องคิดวางไว้ไกลๆวางลงวางลงตัดชีวิตเป็นทรงใหม่ปล่อยชราออกมาเต้นออเด

ให้ดารามหาสนุกได้ชมและวิเคราะห์

ใครคือปริศนามหาสนุกตัวจริง

เรามีคะแนนให้สองคะแนน
กลับเข้าสู่รายการกันต่อ

ต้องมีการโชว์ความโชว์ความสามารถพิเศษ
ของเราบรรดาปริศนามหาสนุกของเรา
มาพบกับปริศนาหมายเลขหนึ่ง
เป็นไปได้ผู้สูงอายุเนี่ยเขามีวิธีการออกกำลังกายเยอะแยะ สร้าง อารมณ์ต่างๆให้เขามีความสุขด้วยได้ออกกำลังกายด้วย ใช่ค่ะ หลายแบบเลย
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งโชว์
ที่ทุกคน เฮ้ยลีลาดลีลาดนี่แล้วเป็น
ใช่แล้ว มาพบ กับลีลาชัชชัชชา อ่า

โอ้โหโอ้โห
ว้าว ว้าวว้าวขอบคุณครูภาคินนะครับ และก็แน่นอนขอบคุณครับ
เรียนเชิญคุณบี้ขึ้นมาบนเวทีเลย

คนนี้ผมต้องลงไปรับเลยนะครับ

เพราะว่าเธอคนนี้อายุ แปดสิบสอง ปีแล้ว โอ้โห
ต้นทั้งลีลาดนะเต้น
ราช เอ่อเกินสิบปีแล้วค่ะ แต่ว่าก็มีหยุดหยุดไปนะคะ ไม่ได้ไม่ได้ต่อเนื่อง อืม แซ่บมากแซ่บ มากตอนนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยแต่ยังแซ่บอยู่เลยค่ะคุณพี่ โอ้ ขอบคุณค่ะ
นะครับคุณกิ๊ก ครับ ส่งก่อนส่งก่อน โชว์ของปริศนาหมายเลขสองของเรารับรอง ว่าพอเห็นปั๊บ พวกคุณอาจจะบอกอ๋อคนนี้เอง ขอบคุณค่ะ ส่งไปพักก่อน ค่ะ นี่
แต่ตอนนี้เรียนเชิญหมายเลขสองของเราบนเวทีเลยครับ
เชิญพี่เจี๊ยบครับ
ภอกที่เวทีมาเลย
วันนี้พี่เจี๊ยบอยู่กับเราตรงนี้พี่เจี๊ยบอายุเท่าไหร่ครับ

นะไม่ธรรมดา
ไม่ใช้ชีวิตให้มันดูรู้สึกว่าฉันนี่แก่
แต่เนื่องจากว่าสถานที่ที่พี่เจี๊ยบจะโชว์ตรงนี้

เพราะว่าวิธีการเล่นสเก็ตบอร์ดของเขาเนี่ยนะครับ
สุดยอดไม่ธรรมดา
แต่เราไปถ่ายทำมาเรียบร้อยแล้ว

อะ เหมือนกันการใช้ชีวิตก็คือ

แล้วก็ลุกขึ้นมาเริ่มต้นใหม่

โฟงอะไรถึง
โฟงอะไรถึง
โฟงอะไรถึง
สิ่งที่เราได้ที่เปลี่ยน
หนักไฟ

แกล้งตาย
หน้ากลี้

จะฝึกเล่นต้องต้องค่อยๆฝึกนะครับ

ใช้ความเร็วตั้งแต่ แปดสิบถึงเก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
เท่ากับรถยนต์ที่ขับเร็วเลยนะครับ
แล้วไม่มีอะไรหุ้มเลยนะมีแต่ตัวกับสเก็ตบอร์ด
นึกยังไงครับถึงมาเล่น downhill อ่า
ไม่ได้นึกหลวมตัว หลวมตัว

เล่นมากี่ปีแล้วพี่เจี๊ยบ

แสดงว่าชอบผาดโผน สุดยอด ใช่ค่ะ มากเลย
สิบหกอยากแข็งแรงอย่างพี่เจี๊ยบบ้างเลยจริงๆ

จากไทเก๊กก่อนแล้วถึงมาเป็นสเก็ตบอร์ดหรือเปล่า

ขอบคุณพี่เจี๊ยบครับ ขอบคุณค่ะ ขอ

หมายเลข สาม ของเรา ที่สุดของที่สุดหมายเลข สาม
โชว์นี้ฝุดไปเลย

ต้องพูดแบบวัยรุ่นฝุด ฝุดๆไปเลย

ผิดไหมที่ไม่แก่ ฟังผลงานเพลง

ของ ยอดรักสลักใจครับแต่งโดยนพนันขวัญประภาเพื่อนกันนะครับ
เสียชีวิตแล้ว ผมผิดตรงไหนที่ยังไม่แก่ ร่างกายยังไม่พันแปรผมยังไม่แก่เกินวัย ผิดด้วยหรือที่ผมถือเอาความสุขใจ
เคยคิดอะไร ให้กลุ้มใจหนักหนา ผมผิดตรงไหนที่ใจผมหนุ่ม ไม่เอาเรื่องร้ายมา
รุมสุมใจให้หนักอุรา สร้างกุศลให้ได้ผลบุญแทนกลับมา คิดช่วยคนทุกหน้า ให้ศรัทธาทั่วไป
เพราะว่าตัวผมนิยมความดี อยู่ตามภาษาพอมี ผมนี้ถึงสบายใจ ไม่เคยคิดไม่เคยร้ายไปเสียให้ใคร และ

ยังสนุกกับการลำไทเก๊กและร้องเพลง

แล้วลีลาดีด้วย ลีลาดีด้วย
เพราะฉะนั้นตอนนี้ต้องดูแล้วล่ะครับ

เพราะฉะนั้นเชิญปริศนามหาสนุกทั้งสามคนบนเวทีครับ

ภูมิใจจริงๆนะครับกับพี่ๆ
ทุกท่านนะแข็งแรงมาก
อ้าวตอนนี้หลังจากได้ชมไปแล้วให้วิเคราะห์เลยครับ
ใครน่าจะเป็นไทเก๊กตัวจริงครับ

แต่พอพี่ๆมาแสดงความสามารถพิเศษปุ๊บ

เบอร์สองนี่คือพี่ชาวหน้าตัดออกไปก่อนเลย

ได้ครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยน่าจะ

ส่วนเบอร์สามนี่คืออาจจะหลอกในหลอก
ในรายการของเราแต่ผมว่า
พี่บูน่าจะเป็นสินแสเป็นคนดูห่วงจุ้ย

คนอาจจะเชิญขึ้นไปร้องในงานต่าง
ก็เลยมีความถนัดในการร้องเพลง

พี่บูจะเล่นไทเก๊กหรือเปล่า

ส่วนพี่ศรีเบอร์หนึ่ง

พี่คือเป็นคนที่ออกกำลังกายทุกส่วน
น่าจะเต้นลีลาศควบคู่ไปกับการลำไทเก๊กด้วย

ลีลาศอาจจะเป็นเบอร์สอง

เหตุผลของพี่เช้าคือเป็นเหตุผลที่ตรงใจมาก

เพราะว่าอย่างของคุณแม่เจี๊ยบนะคะ
เล่นสเก็ตก็จริงมันเป็นกีฬาที่ค่อนข้าง extreme

ส่วนเบอร์หนึ่งเนี่ยผมว่า
ลีลาศการเต้นลีลาศกับการรำเนี่ยมันใกล้กันไป อ่า
ส่วนพี่เจี๊ยบเนี่ยผมคิดเหมือนพี่เชาเลยว่าแบบ
กีฬา extreme กับไทเก๊กเนี่ยมันมันไกลกันมาก
คิดว่าไม่ไม่น่าใช่ไม่น่าใช่
ครับ เราคิดว่าเป็นเบอร์สาม
เอาล่ะตอนนี้ดารามหาสนุกจะต้องทายกันแล้วครับใครคือ
นักไทเก๊กตัวจริง

เอาแล้ว
เมื่อกี้พี่พี่จ่ายเขามั่นใจพี่บูนะ
แต่เขายกเลขหนึ่ง แต่ยกเลขหนึ่งเลย
ยกเหมือนพี่เช้า
เอาล่ะตอนนี้เราจะมาเฉลยกันแล้วนะครับ

ใครเป็นนักไทเก๊กตัวจริง

ใช่ไหมใช่ไหมเอาไม่ใช่

หนึ่ง หนึ่ง หมายเล

ไม่เปลืองรถบรรทุกถ้ามันไม่ใช่รถบรรทุกและไม่ใช่รถตุ๊กตุ๊กเกียจคร้านคงต้องโดนประหาร เฮ้ย
เอาเรามาคุยกับหมายเลขสองก่อนเลยนะครับ
พี่เจี๊ยบครับจริงแล้วทำอะไรบ้าง

เลย ขอบคุณครับ อะ
ลุงบูแนะนำตัวอีกทีสิ เอ่อผมสมชาย
คุณธาตุทองครับเล่นตลกฮะ อ๋อ เล่นตลกกับสีแพรสี่ดาวครับ

บู ฉีกยิ้ม โอ้โห บูฉีก ยิ้ม ฉีกยิ้ม
ครับ อะเห็นบอกว่านอกจากเป็นตลกแล้ว
ก็ตอนนี้เป็นนักร้องนำวง

มีโทรมานะครับแน่นอน
แต่ตอนนี้คุณชาวกับคุณจ๋าย

สำหรับหมายเลขหนึ่งนะครับเป็นนักไพ่เก๊กตัวจริงเลย

แต่มันมี

เป็นวงดนตรีที่ถูกรวบรวมนะครับ

สนับสนุนให้ผู้สูงอายุ
ได้มีพื้นที่ในการแสดงออกนะครับ
แล้วก็แสดงศักยภาพของตัวเอง
วงเบเนตี้จะมาในชื่อเพลงที่ว่า
วางลงไปชมกันเลยครับ
บ
ค้างคามากมายไม่อาจลืม
เสียดายหลายสิ่งให้เพื่อนยืน
ห่วงคนจะมองร้ายอายุปูนนี้
ห่วงลูกหลานมากมายจะหลีกหนี
ร่างกายร่วงโรยยากินเป็นกำกำ

ช่างมันเล่นลำกันเถิดนา
วางลงวางลงวางมันลงไปก่อน

คิดวางไว้ไกลๆ
วางลงวางลงจัดชีวิตเป็นทรงใหม่
ปล่อยชราออกมาเล่นออเดออเนย
ว่าข้าไปก็นานที
จะเข้าไปก่อตอนที่เพื่อนสี
ห่วงคนจะมองร้ายอายุปูนนี้
ห่วงลูกหลานมากมายจะหลีกหนี
ร่างกายร่วงโรยยากินเป็นกำกำ
เศร้าซึมบ้านเมืองมีแต่เรื่อง
ช้ำช้ำช่างมงช่างมัน

วางลงวางลงวางมันลงไปก่อน

วางลงวางลงจัดชีวิตเป็นทรงใหม่

โปรดติดตามตอนต่อไป

ใจกันเองครับว่าใครจะเลือกก่อนจะใช้วิธีไหน แล้วแต่คุณสองคนตกลงกันเองเลยครับ ในฐานะ
ครับผมที่ผมค่อน ค่อนข้างมาบ่อย ให้เกียรติน้องจ๋ายก่อนดีกว่า นะครับ ครับ
แบบตรงกับตัวผมเลยครับ

สอง เพราะฉะนั้นคุณเชาจะเป็น หมายเลข

ก็คือเข้ารอบแจ็คพอตไปเลยเข้ารอบไป เลย

หนึ่ง สอง หนึ่ง สาม

เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเชาๆขึ้นมาช่วยน้องด้วยแล้วกันนะ

เดี๋ยวมาลุ้นกันครับแจ็คพอตนะครับว่าแสนของเราจะแตกหรือไม่ครับ
ถ้าชนะได้ ห้า ครั้ง รับรางวัลแจ็คพอตมหาสนุก หนึ่งแสน บาท
เอาละมายืนนะครับตรงกลางนี้เลย ฝั่งนี้คือห้าแผ่นป้ายที่คุณเชาเชาเลือกเอาไว้ครับ ครับผม
ฝั่งนี้ก็คือห้าแผ่นป้ายที่พี่จ่ายเลือกไว้ค่ะ
มาเริ่มกันจากแผ่นแรกเลยดีกว่าผมเอากรุงเทพขึ้นให้คุณเชาเชาถือไปเลย ได้ครับ

เออเอาสุพรรณมา
กระดาษ แลคตาซอย กระดาษ โอ้ยวันนี้ต้องขอบคุณมากๆนะครับปรบมือให้ตัวเองก่อนสำหรับน้องๆกองเชียร์ครับ ขอบคุณนักแสดงทุกคนจริงๆนะครับที่มาร่วมสร้างสีสันให้กับเว
ทีของเราขอบคุณนะครับ ศูนย์กีฬามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นี่ด้วยนะครับ ที่เอื้อเฟื้อ
ถานที่ให้เราได้มาทำกิจกรรมร่วม กัน เราจะพบกันใหม่นะครับ ครับผม ฮะ ทุกวันเสาร์ค่ะหกโมงเย็นทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ค่ะ วันนี้พวกเราทั้งสี่คนลา

สวัสดีครั บ โอเค สวัสดี ค่ะ ถ้ามันไม่ใช่รถบรรทุกแล้วไม่ใช่รถตุ๊กตุ๊ก เขียนข้างรถก็รถมหาสนุก